บรรยากาศวันครอบครัวครอบครัวมันต้องมาเหมือนกันนะ
หนุ่มคนนี้เลยค่ะฟุ๊กจิระคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วจะชวนไปสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนิดนึงกันละกันนะ
มีนาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ย
เราได้เจอเจ้าตัวก็เลยขออัปเดตทั้งเรื่องครอบครัวแล้วก็เรื่องชีวิตส่วนตัวเลยก็ละกัน

หล่อขึ้นเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่เรียกว่าหน้าอ่อนยาวอยู่ตลอดค่ะสำหรับฟุกจิระนะ
ปีนี้อายุ สามสิบแปด ปีแล้ว สามสิบแปด เลขสวย
ข่าวซ้ำเหมือนข่าวแรกที่อ่านเลย
เขาตุ๊กแกใช่ไหม เออเขาตุ๊กแกเธอนะสามแปดแปดสาม
ฉลองเป่าเค้กไปหมาดสิบแปดมีนาคมค่ะ
เห็นเจ้าตัวลงรูปพร้อมหน้าพร้อมตากัน

ฉลองกันแบบเรียบง่ายกันในครอบครัว

โดยพี่ฟลุ๊กนะคะเผยว่าไม่อยากมีงานเลี้ยงยิ่งใหญ่อะไร
รับว่าตั้งแต่มีลูกเนี่ยมันโฟกัสนะอยู่ที่ลูกเลยเป็นจุดใหญ่เลย
ความรักกับภรรยาค่ะคุณแอปเปิ้ลนะ

มันมีทะเลาะกันบ้างเรื่องลูกนี่แหละ
แต่ก็แก้ปัญหาโดยการเงียบ
เอาถูกต้องค่ะเงียบแล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น
แหมคุณพลอยนี่เข้าอกเข้าใจเหลือเกินนะคะ
และที่สำคัญพอเงียบเสร็จอ้าวแยกกันไปอยู่คนละมุมนิดนึง
ขอปรับอารมณ์กันหน่อยนะคะ
ว่าเป็นเรื่องที่ปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ
พอถามถึงเรื่องแพลนปั๊มลูกคนที่๓
เจ้าตัวบอกว่าโอ้โหพับเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน
เพราะว่าเลี้ยงสองคนก็เหนื่อยไม่น้อยนะจ๊ะ

คุณพลอยท้องทีนึงมาลำบากเหมือนกัน

ก็ที่บอกว่าเรา เราไม่ต้องการอะไรที่แบบ
เหมือนเป็นชิ้นเป็นอันเป็นของนอกกายแล้วไม่ต้องการละ

อยู่เจอกับ ครบทุกคนในครอบครัวก็พอ
มันผ่านมาสามสิบแปดครั้งแล้วเข้าใจไหม
ไม่ใช่แบบเพิ่งผ่านมา
วันเกิดเราแค่แบบอยากอยู่กับคนในครอบครัวมากกว่า

คือต้องเรียกว่าพับไปเลย

มันเริ่มรู้สึกว่า ชีวิตส่วนตัวของเราเริ่มกลับมา

ที่ต้องเหมือนเสียสละเพื่อลูกเยอะ
โถคุณพ่อเขาสงสารคนเป็นแม่นะคะ

ส่วนนักแสดงสาวดีกรีนางแบบคุณผู้ชม

มาอัปเดตเรื่องที่เธอขายขนมชีสเค้กนิดนึงละกันหลัง
หลังค่ะไม่เห็นเจ้าตัวลงภาพมานานมาก

พี่บีเนี่ยบอกว่าก็ยังขายอยู่เรื่อยนะไม่เคยหยุดเลย

หากว่างก็จะลงครัวทำด้วยตัวเองเหมือนกัน
ตอนนี้ก็มีเมนูใหม่ด้วยนะจ๊ะ

เพราะว่ามีหลายปัจจัยในการตัดสินใจค่ะ
ทำตลอดอยู่แล้วค่ะแต่ว่าบางคนอาจจะ

มีรสชาเขียวมัชชะช็อกโกแลต
ถ้ามีออเดอร์มาก็คือมีเวลาทำก็ทำอะไรอย่างนี้

อยากมากเลยแต่ว่ามันคงต้องแบบลงไปดูเต็มตัวอะไรอย่างนี้

เป็นนางแบบเป็นนักร้องเป็นนักแสดง
เป็นแม่ครัวทำขนมหวานก็เป็นด้วย
แหมคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะบีน้ำทิพย์เนี่ย

ส่งมาทางนี้ได้พวกเราเป็นนักชิมค่ะ
ยินดีนะคะพี่บียินดีนะ